อยากให้คุณผู้ชมกลับไปที่สพเมืองนนทบุรีค่ะ
คุณสิริวัณรักษัตริย์ยังอยู่ที่นั่นนะคะ
ผู้สื่อข่าวของเรารายงานมาว่าตอนนี้
กลุ่มเพื่อนของคุณแตงโมที่อยู่บนเรือตอนที่เกิดเหตุ
เข้าให้ปากคำกับตำรวจครบถ้วนแล้ว
ล่าสุดเป็นยังไงบ้างมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมมาบ้าง

กลับมาเกาะติดบรรยากาศที่สพเมืองนนทบุรีอีกครั้งหนึ่งนะคะ
หลังจากที่เพื่อนของแตงโมนิดาทั้งห้าคนค่ะ
ได้เดินทางมาสอบปากคำให้ปากคำกับตำรวจเพิ่มเติมนะคะ
ซึ่งทางพันธุ์ตำรวจเอกจตุรนอนุรักษ์บัณฑิตนะคะ
ผู้กำกับการสพเมืองนนทบุรีได้ยืนยันแล้วนะคะว่า
เพื่อนของแตงโมทั้งห้าคนเดินทางมาให้ปากคำที่สพครบทั้งหมดทุกคนแล้วค่ะ
บรรยากาศล่าสุดที่ตอนนี้นะคะที่บริเวณหน้าห้องสอบสวน
ของสพเมืองนนทบุรีนะคะ
ก็สื่อมวลชนก็ยังเกาะติดบรรยากาศอยู่ค่ะ
ในการสอบปากคำในครั้งนี้นะคะตำรวจพนักงานสอบสวนนะคะ
ได้แยกเพื่อนของแตงโมทั้งห้าคนนะคะ
สอบปากคำเป็นแต่ละห้องค่ะ
ซึ่งเมื่อสามสิบนาทีก่อนหน้านี้นะคะ
ทางผู้กำกับการสพเมืองนนทบุรีก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะคะ
โดยก็เปิดเผยสั้นนะคะว่า
โดยเฉพาะนายปตนุพัฒน์นะคะ
ก็ได้บอกกับทางตำรวจว่ารู้สึกเสียใจค่ะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็ที่เดินทางมาให้ปากคำเพิ่มเติมวันนี้ล่าช้าเนี่ย
เนื่องจากว่าได้ติดตามข่าวทั้งวันค่ะแล้วก็รู้สึก กลัวนะคะ
เลยไปปรึกษาทนายความอย่างเช่นทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะคะ
แล้วก็ได้รับการปฏิเสธ ก็เลยตัดสินใจค่ะ
จะเดินทางมาให้ปากคำเพิ่มเติมเดี๋ยวไปฟังเสียงบางช่วงบางตอน
ของทางผู้กำกับการสพเมืองนนทบุรีที่ให้สัมภาษณ์สั้น
กับเรื่องของการสอบปากคำเพื่อนของแตงโมนิดาค่ะ
ขับเรือมา เมาไหมฮะ ยังยังสอบไม่ถึงเพิ่งสอบคนขับ

เขาแยกสอบคนอื่นอยู่ อืมผมก็จะมาดูอยู่นะ
ตอบว่าไงครับครับ เดี๋ยวค่อยมาคุยกัน
นะครับ ผู้กำกับครับตอนนี้มาทั้งห้าคนเลยใช่ไหมครับ ครับครับ
มาทางเนี้ย เหรอไม่ทราบ
ไม่ทราบ ให้การว่ายังไงบ้างครับผมที่ได้คุยครับ เหมือนเหมือนที่ให้ข่าวตอนนั้นอะตอนเช้าอะ
แบบนั้นเลย แล้วผู้จัดการนะครับผู้จัดการที่คุยหรือยังครับ ยังยังยังเขาแยก

อยู่ในนี้นะครับครับ น่าจะใช้เวลานานไหมครับในการให้การสอบปากคำ
สักพักหนึ่งครับครับ แล้วตัวของคุณปอตอนตอนพัดเนี่ยเขามีความเครียดไหมคะ ไม่
เครียดครับครับ เพราะว่าก่อนที่ขึ้นมาเขาก็บอกเขาก็เขาก็เสียใจ ตอนนั้นก่อนหน้านี้เขา
จะเครียดแล้วก็ทีนี้ก็คุยเขาให้เขา
บายใจว่าเออก็ให้เล่าเขา

ก็อย่างที่บอกเขาไปหาทนาย
หลายท่านแต่ตอนหลังก็

กลัวอะไรอย่างนี้ก็อยากได้ที่ปรึกษา

หมดครับไม่ไม่ได้มีทนายมาไม่มีไม่มี

แค่นี้แค่นี้นะขอบคุณครับ ตอนนี้จะต้องใช้เวลาสอบอีกนานไหมครับพี่ ครับตก ค่ะ
คุณภาคภูมิคุณเขมสอนค่ะอย่างที่เราได้รายงานไปเป็นระยะนะคะ
ว่าการเดินทางมาให้ปากคำกับตำรวจเพิ่มเติมในวันนี้
แล้วก็มีเพื่อนสาวอีกคนนึงนะคะชื่อคุณแซนค่ะส่วนเพื่อนชายอีกสองคน
ตำรวจก็ยังไม่ได้เปิดเผยชื่อนะคะว่าเป็นใครที่เดินทางมาให้ปากคำเพิ่มเติมในวันนี้ค่ะ
ขณะที่ความเคลื่อนไหวของครอบครัวของคุณแตงโมนิดานะคะ
ก็มีพี่ชายค่ะที่เดินทางมาก่อนหน้านี้ที่สพเมืองนนทบุรี
เพื่อที่จะมาติดตามดูการสอบปากคำค่ะ
ขณะที่บรรยากาศของการสอบปากคำตลอดกว่าหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมา
คุณภาคภูมิคุณเขมสอนค่ะก็เรียกได้ว่าบรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะตึงเครียด
แต่ว่าทางผู้กำกับการสพเมืองนนทบุรีก็บอกว่า

บรรยากาศในการสอบปากคำก็มีสีหน้าค่อนข้างที่จะผ่อนคลาย
ซึ่งหลังจากสอบปากคำเสร็จนะคะก็จะมีการออกมาเปิดเผยรายละเอียด
ซึ่งตำรวจก็บอกว่าคืนนี้การสอบปากคำก็จะใช้เวลา
เพราะว่ามี เพื่อนของคุณแตงโมมาให้ปากคำพร้อมกันทั้งห้าคนค่ะ
ซึ่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็ยังเกาะติดอยู่ที่สพเมืองนนทบุรีค่ะ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากสภเมืองนนทบุรีค่ะ